การนี้นะคะมีภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในปั๊มน้ำมันที่อำเภอเมืองกระบี่
มีคนขี่รถจักรยานยนต์ไปเติมน้ำมัน
บอกพนักงานปั๊มว่าเติมเต็มถังเติมเต็มถังเสร็จ
หันไปบอกพนักงานปั๊มว่าอ๋อปั๊มนี้ไม่ต้องจ่ายนะ
แล้วน่าเห็นใจพนักงานต้องควักเงินตัวเอง
รายได้ไม่เท่าไหร่จ่ายค่าน้ำมันแทนคนร้ายคนนี้

เนี่ยค่ะครับภาพนี้ค่ะ
น้ำมันบนถนนเพชรเกษมหมู่สองนะคะ
ตำบลสายไทยอำเภอเมืองกระบี่นะคะผู้ชายคนนี้อายุประมาณสามสิบปีค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินไม่ทราบป้ายทะเบียนนะคะ
เติมน้ำมันแล้วก็บอกกับพนักงานปั๊ม
ชื่อว่าในใจพนักงานปั๊มอายุหกสิบสองแล้วคุณผู้ชม
บอกว่าเติมเต็มถัง พอเติมเสร็จสตาร์ทรถเลย ครับ นี่เติมเสร็จแล้ว
แล้วบอกพนักงานว่า ปั๊มนี้ไม่ต้องจ่ายนะ แล้วขี่รถออกไป เหรอ
เดี๋ยวดูนะพนักงานปั๊มแบบไม่มีแรงที่จะวิ่งไล่ตามด้วยซ้ำ
เอาไปแล้วแต่ยืนงงนี่ไง นี่ไง ไปเลย ไปแล้ว
พนักงานปั๊มก็เลยต้องแจ้งผู้จัดการนะคะ ประสานตำรวจสภ.ครับเมืองกระบี่นะคะ
และน่าเห็นใจพนักงานปั๊มคนนี้มากพนักงานปั๊มคนนี้เนี่ยอายุหกสิบสองแล้ว
ชื่อว่าในใจในใจก็บอกว่าผม
เนี่ยต้องควักเงินค่าแรงของผมวันหนึ่งได้เท่าไหร่กันเชียว

แต่ผู้ชายคนนี้ที่มาเติมน้ำมันเราไม่จ่ายเงินเนี่ย
บาทนะต้องชดใช้แทนผู้ก่อเหตุน่ะ
เต็มถังผมก็ใส่ให้เต็มถังเก้าสิบบาทพอเต็มถังปุ๊บบอกตังค์ยังไม่ได้จ่ายนะ ผมบอกเติมปั๊มนี้ไม่ต้องจ่ายหรอกไปเลยยึดไม่ทันดึงไม่ทัน อายุประมาณ
เท่าไหร่ได้ ประมาณสามสิบเนี่ยครับสามสิบ ขับรถยี่ห้ออะไรอะ ฮอนด้าสีเขียวนะครับ สีเขียว

มีติดแผ่นป้ายไหม

คือก็บอกเลยว่าปั๊มนี้ไม่ต้องไม่ต้องจ่าย

และส่วนค่าน้ำมันนี้เราต้องรับผิดชอบยังไง

งั้นขาดทุนในวันนี้ ขาดทุนเนี่ย ไว้